คุณผู้ชมเรื่องของใบลากันบ้างดีกว่า
บางทีนะใบลงใบลาเนี่ยเราก็ต้องส่งลักษณะแบบ

ใช่เหรอมันใช่แบบนี้เหรอครับ
พี่จะลาพักร้อนเหรอ สำหรับพี่เหรอ?
สำหรับพี่อะต้องใบนี้
อะเอาไป ไม่ละไม่
เอาไป

อันนี้ไม่ใช่ใบลาแล้วอันนี้ใบม้า

เห็นแบบนี้แล้วผมเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่

ดูดิ โอ้ย
ถ้าลาเยอะจนต้องใบลาใหญ่ขนาดนี้
ใบลาต่อไปคงจะเป็นลาออกซะละมั้ง

น่าจะมีคนส่งให้

แซวก็คงจะแค่หยอกแหละ
คงจะจริงจังแล้วล่ะถ้ามาแบบนี้